มาที่สามโคกปฐุมธานีกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นลุงแล้ว
ลุงเก็บของเก่าค่ะแกกำลังเก็บของเก่า
จะเอาไปขายตกใจพังงะเลยนะคะ
เพราะของเก่าที่เห็นน่ะคือยาบ้าสองกระสอบ
จำนวนห้าแสนเมตรสองกระสอบนี่แหละค่ะ
สองกระสอบ ปุ๋ย โอ้ ครึ่งล้านเลยนะ ครึ่งล้าน เออ
คุณขากลายเป็นเรื่องเลยสิคะ
ลุงแกต้องรีบไปบอกฝ่ายปกครองเลยนะคะ
บอกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ต้องบอกกำนันใช่ไหมคะ
กำนันบัญชัยทรัพย์ใหญ่เป็นกำนันตำบลบางกระบือ
สามโคกปฐุมธานีนะคะสุดท้ายแล้วกำนันต้องแจ้งตำรวจ
ไปแจ้งตำรวจสพสามโคกนะคะบอกว่า

กระสอบปุ๋ยสองกระสอบข้างในเนี่ยมียาบ้านะคะ
อยู่บริเวณวัดกลางหมู่หนึ่งตำบลบางกระบือค่ะ
นี่ใต้ต้นคูณตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมริมเขื่อนหน้าวัดนะคะ
สองใบสองกระสอบนี้เปิดแล้วหนึ่งกระสอบอีก
หนึ่งกระสอบเนี่ยยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะ
ก็คือมีเชือกเย็บปากถุง
ตรวจสอบเบื้องต้นข้างในมียาบ้ากว่าห้าแสนเมตร

ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งคุณรัชนี
คุณรัชนีบอกว่าในสินก็คือลุงเก็บของเก่า
แกขับรถซาเล้งเข้ามาหาบริเวณหลังวัด
จากนั้นก็ยกไอ้เจ้าสองกระสอบเนี่ยลงมา
ในขณะที่คุณรัชเนียแกยืนขายของอยู่นะคะ
ตอนแรกสงสัยกันว่าเป็นกัญชาหรือเปล่า

ใต้บริเวณทางต่างระดับถนนปฐุมธานีเสนา
หมู่ที่สองตะบนคลองคลองควายอำเภอสามโคกปฐุมธานีนะคะ
ก่อนที่ในสินเนี่ยลุงเก็บของเก่าเนี่ย

ผู้ใหญ่บ้านรัชนีแกก็เลยโทรหากำนัน
กำนันเอ้ยมาตรวจสอบหน่อยซิว่ามันคืออะไร
ปรากฏว่าตอนที่ในสินกลับมาอีกทีค่ะ
เขาก็เปิดกันดูข้างในน่ะคือ
ไม่ใช่กัญชานะยาบ้า
ก็ผมเดินหาเก็บของครับ

แล้วผมก็ก้มเก็บขวดแล้วก็เหลือบ

ผมก็เลยจับดูผมก็ไม่คิดว่าเป็น
ทีแรกเจอแล้วนี่เข้าใจว่าคืออะไร

จนมาถามเขาเขาบอกว่ามันเป็นยาเสพติด

ยาบ้าเยอะมากเกลื่อนเมืองมาก
นะคะนี่เป็นยุคที่ค้ายาอยู่ได้ค้าขายอยู่ยากแล้วนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่สั่งให้นำของกลางทั้งหมดนะคะ
ส่งไปตรวจสอบที่กองพิสูจน์หลักฐาน
พร้อมกับเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ดูซิว่าในพื้นที่มีรถต้องสงสัย
ใครเอายาบ้าจำนวนนี้มาทิ้งต้องมีการขยายผลต่อจับกุมให้ได้นะคะ
ห้าแสนเมตรนี่โอ้โหเยอะมาก